กฎหมายฉบับนี้จะไปเปลี่ยนพฤติกรรมที่เราเคยชิน
แม้แต่ช่อดอกไม้ช่อเดียวเนี่ยยังไม่ได้เลย
เพราะฉะนั้นนอกจากถอดถอนนอกจากใช้อำนาจในทางจริยธรรมนะครับ
ไม่ให้ดำรงตำแหน่งต่อไปแล้วเนี่ย
เขายังให้มีความผิดทางอาญาด้วย
ติดตามได้ในรายการขีดเส้นใต้เมืองไทยวันอาทิตย์นี้